ที่แยกดินแดงกันอีกสักครั้งนะครับ
มีความเคลื่อนไหวทั้งเจ้าหน้าที่นะฮะทั้งผู้ชุมนุม
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับคุณสิริวัลครับ

กลับมาก่อติดบรรยากาศตรงแยกดินแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ถ้าดูเวลาแล้วนะคะอีกสิบนาทีเนี่ยก็จะเข้าสู่
แต่ว่าตรงบริเวณที่อยู่ด้านข้างของแฟลต์ดินแดงนะคะ
แล้วก็ตรงจุดที่อยู่ด้านข้างกับศูนย์คลินิกไตเทียมค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อช่วงห้านาทีก่อนหน้านี้นะคะ
มีเสียงดังคล้ายประทัดขนาดใหญ่นะคะ

ทำให้ตำรวจที่ยืนประจำการอยู่ณจุดแยกดินแดงตรงนี้นะคะ
ได้ เข้าไปตรวจสอบนะคะแล้วก็มีการตระโกน ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่มีการโยนลักษณะที่คล้ายประทัดนะคะออกมาจากตรงนั้นนะคะ
ให้ กระจายตัวนะคะแล้วก็เข้าไป เหมือนควบคุมตัวไว้ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะ
เนื่องจากว่าระยะที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างจากจุดที่มีการยิงประทัดค่ะ
รวมถึงบนแฟลตนะคะก็ได้ยินเสียงดังสนั่นลงมาเป็นระยะค่ะ
ทำให้ตำรวจเนี่ยยังคงส่องไฟสาดไฟขึ้นไปบนแฟลตหรือว่าอาคารสูงที่อยู่โดยรอบ
กำลังกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนที่ยังคืนที่ยังยืนรักษาแนวอยู่ตามตามถนน
ประชาสงเคราะห์ที่จะมุ่งหน้าไปทางพระรามเก้าอะค่ะ
ครับ เอ๊ะผู้ชุมนุมถ้าบนถนนแถวนี้เนี่ยคือไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
ผู้ชุมนุมณตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะคุณภาคภูมิ
แต่ว่าน่าจะเหมือนหลบอยู่ตามจุดต่างตามซอกอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราผ่านจุดนี้เป็นประจำเราจะเห็นว่ามันจะมีตรอกซอกซอยเล็กนะคะ
ในชุมชนของชาวบ้านตามถนนเล็กเนี่ยมันก็จะมีซอยอยู่
เลยต้องมีเสียงที่ดังออกมาคล้ายประทัดออกมาเป็นระยะค่ะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ได้เข้าไปดูค่ะ
ครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตรึงกำลังตรงนี้อยู่ก่อนนะครับ
อยู่แถว แฟลต์ดินแดงซะด้วยตรงนี้นะฮะใช่ค่ะ เดี๋ยวใช่ค่ะ
ยังคงตรึงกำลังเข้มอยู่นะคะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปที่คุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะคุณสิริวัล
คุณสิริวัลรอเราครู่เดียวเผื่อมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม
คุณภูริพัฒน์ก็อยู่ใกล้ใกล้กันจุดที่คุณภูริพัฒน์อยู่

ครับคุณเขมมาสอนครับภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย
จะเป็นกลุ่มเปลวเพลิงจากกลุ่มควันไฟที่กลุ่มผู้ชุมนุม
ที่อยู่บริเวณจุดนี้เผายาง
ก่อนที่จะถูกตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
ผลักดันล่นออกไปให้พ้นจากแนวของตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตรงจุดตรงแยกประชาสงเคราะห์ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า
ตำรวจสามารถขอคืนพื้นที่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตรงนี้ไม่มีทางกลุ่มมวลชนอยู่บริเวณจุดนี้แล้ว
คุณเขมมาสอนครับแต่ทางตำรวจนั้นยังมีความจำเป็น
ที่จะต้องรักษากำลังบริเวณจุดนี้ไว้
เพื่อที่จะกลัวว่ากลุ่มมวลชนจะย้อนกลับมา
ที่จะเข้าไปยังสามเหลี่ยมดินแดงนั่นเองครับ

ทางตำรวจนั้นยังต้องขอดูพื้นที่บริเวณด้านใน
สัตว์ดินแดงก็คือขวามือของผมนั่นเองนะฮะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยตำรวจต้องเดินเข้าไปสแกนพื้นที่
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเต็มพื้นที่นะครับ

ตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่บริเวณพื้นผิวถนนเนี่ย
โยนลงมาด้วยแก้วแล้วก็ลูกแก้วบริเวณตรงจุดนี้ครับ
ทำให้ตำรวจนั้นต้องรีบเข้าไปดูบริเวณพื้นที่นั้น
ว่ามีกลุ่มมวลชนนั้นแฝงอยู่ในพื้นที่หรือไม่
แต่ ตำรวจก็ไม่สามารถขึ้นไปบนตึกได้
เนื่องจากว่าทางผู้ที่พักอาศัยอยู่ภายในแฟลต์นั้น
ไม่ยินยอมให้ตำรวจขึ้นไปเพราะว่า
ทางกลุ่มของกลุ่มที่พักอาศัยนั้นก็ค่อนข้างที่จะไม่พอใจ
การทำงานของตำรวจนั่นเองนะครับ
มีการส่งเสียงตะโกนด่าทออยู่เป็นระยะด้วยครับคุณภาคภูมิครับ

คือเจ้าหน้าที่ที่ตรึงกำลังขอคืนพื้นที่

มันมีลูกแก้วหรือแก้วเนี่ยลงมาจากที่สูง

จะเป็นประชาชนหรือว่าชาวบ้านในแฟลตที่ปลาลงมา

ก็เลยต้องกระชับพื้นที่แล้วก็รอดูให้แน่ใจตรงนี้ก่อน
นะคะถึงแม้ว่าอย่างที่เห็นในภาพและผู้สื่อข่าวของเรา

แต่เจ้าหน้าที่ก็ขอตรึงกำลังเอาไว้ก่อน
เพื่อความปลอดภัยตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเกาะติดให้เรื่อยกันแล้วกันนะฮะ นะคะ